ท่านผู้ชมครับเมื่อคืนนี้กลางกรุงเลยฮะผู้ชายคนหนึ่งคลุมคลั่งนะ
ทำร้ายคนในบ้านขับรถหนีออกมาจากบ้านโอ้โหเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยช่วยกันสกัดจับเนี่ย
รวมระยะทางร้อยกิโลเมตรได้หนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรได้นะครับ

นี่ตอนสกัดจับได้แล้วนะฮะตอนสุดท้ายปลายทางนะครับ
ผู้ชายคนนี้อายุสามสิบสองปีนะเขาเมาอยู่ที่บ้านทำร้ายคนในบ้าน นะครับจากนั้นเนี่ยขับรถหนีออกมาบ้านอยู่แถวลาดประเขานะครับซอยลาดประเขาเจ็ดสิบหกนะฮะท่านผู้ชมครับ คือจากข้อมูลเนี่ยเป็นลูกชายคนโตของบ้านนะดื่มเหล้ากับเพื่อนนี่ตอนที่เจ้าหน้าที่เขาไล่ตามกันนะต้องค่อยๆไล่ตามนะดื่มเหล้ากับเพื่อนตั้งแต่ค่ำนะเมาเมาแล้วทะเลาะกับแฟนนะทะเลาะกับแฟนก็ คือทำร้าย
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาเนี่ยหยิบเอากัน
ไกลเข้าไปนะครับแล้วไปขู่เจ้าหน้าที่
หยิบขโมยกระเป๋าเครื่องมือแพทย์เข้าไป ขึ้นรถ ค่ะโอ้โห
โอ้โห นี่ฮะดูแผนที่ตรงนี้ครับ
จากบ้านที่ซอยรัฐประเขาเจ็ดสิบหกใช่ไหม
ไปนู่นเลยรามคำแหงไปร่มกล้าวพัฒนาการคลองตันประตูน้ำ
ห้าแยกลาดพร้าวเกษตรนวมินค่ะนี่ครับสุดท้ายเนี่ย
ไปเจอตำรวจนะฮะเขาเห็นว่าเออมีการไล่กันไล่ตามอยู่นะครับ
ตำรวจนายนี้เนี่ยเป็นหน่วยอรินทราชนะครับ
ก็เลยขับรถไปแล้วก็จอดขวางถนนนะ
ผู้ชายคนนี้ก็เลยเนี่ยฮะชนรถเจ้าหน้าที่ก็ถูกจับได้นะครับ
เดี๋ยวฟังตำรวจท่านนี้หน่อยนะครับที่เล่าเหตุการณ์เอาไว้นะครับ
ท่านผู้ชมครับ เห็นในไลฟ์สดเขาบอกว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาอ่า
ทั้งที่ผมเห็นในไลฟ์สดในฐานะตำรวจผมก็เลย มาสกัดเนี่ยครับ
รออยู่ตรงถนนรามอินทา พอรถคู่กรณีมา
ผมก็วิ่งตามสกัดเลยเพราะว่ารถผมมันเป็นรถเก่าอยู่แล้ว
ผมคิดว่ารถผมแข็งมันไม่ใช่รถรุ่นใหม่ไงมันเป็นรถรุ่นเก่ามันแข็ง
ผมก็เลยตัดสินใจสกัดพอดีรถคันนี้เขา ยางแตก
แม่ของหนุ่มคลั่งเนี่ยบอกว่าเมื่อวานลูกชายนั่งดื่มเบียร์อยู่ที่บ้านนะ
แล้วแฟนสาวมามาเก็บเสื้อผ้าบอกจะไปอยู่ต่างจังหวัด
ทีนี้ลูกชายก็เลยคลั่งเลยฮะถามคุณแม่คุณแม่บอกกับคุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าลูกชายเนี่ยหนึ่งคือไม่พอใจที่แฟนสาวจะย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด
ลูกชายมีอาการป่วยทางจิต ขาดยาขาดยาไม่ได้รักษาต่อเนื่อง
โอ้โหเหตุผลสำคัญนี่คุณแม่บอกเมื่อสองวันก่อนลูกแอบไปเสพยาเสพติดฮะ
อ่านี่ไง
จิตประสาทที่ว่าหลอนแล้วก็ชอบมีอารมณ์รุนแรงเนี่ยแหละอืม
เขามาเป็นช่วงอยู่เหมือนกัน
เป็นมานานหรือยังอาการหลอนค่อนข้างรุนแรงแบบนี้

เพราะอะไรน่าจะเป็นติดเสพอีกหรือเปล่าไม่ทราบ

ดีใจกับลูก
ที่เขาทำแบบนี้ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน
ทั้งทุกคนอะ

แต่ทางคดีเนี่ยสอนอบังเขนคุมตัวไว้ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็แจ้งข้อหาเมาแล้วขับนะเรื่องของการฝ่าเคอร์ฟิลล์ด้วยนะครับ
ส่วนข้อหาอื่นก็คงต้องขยายผลสอบปากคำกันต่อไป